สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปคุยเรื่องที่คุณมุกเกริ่นไว้
ขออัปเดตซ้ำอีกทีหนึ่งว่า ตัวเลข คนติดเชื้อ หกพัน กับ หกสิบสาม ราย
ส่วนใหญ่ ห้าพันเก้าร้อย กว่าคน อยู่ในจีน อยู่ในจีน
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ทั้งหมดก็อยู่ในจีน
ก็แปลว่าที่ไปติดเชื้อในต่างประเทศ ไม่มีใครเสียชีวิต
ตัวเลขนี้ เป็นตัวเลขที่ รายงานล่าสุด เมื่อวานซืน
ตัวเลขเมื่อวานเนี่ย ยังไม่เข้ามาที่ศูนย์หรอกครับ
เพราะว่าประเทศจีนเนี่ย ผืนแผ่นดินก็กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ฉะนั้นกว่าจะรวบรวมตัวเลขจากที่นั่นที่นี่ต้องให้เวลาหน่อย
คล้ายๆกับบ้านเราเวลารวบรวมเจ็ดวันอันตรายนั่นแหละ
ถ้าเรามาอ่านวันนี้ก็แปลว่าตัวเลขของเมื่อวานซืน
เมื่อวานเนี่ยตัวเลขยังมาไม่ทันยังรวมไม่เสร็จ
เมืองจีนเขายิ่งแล้วใหญ่เลยประเทศเขาใหญ่กว่าเราเยอะ
ฉะนั้นยังไม่รู้ว่าณวันนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ย
มันจะใช่หนึ่งร้อยสามสิบสองคนหรือเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่าบ้านเราขณะนี้
เรายังยืนยันว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้อยู่
ตัวเลขคนติดเชื้อมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่คนไทย
เป็นคนจีนที่มาจากประเทศจีน
ถามเรื่องการจะรับคนไทยที่อู่ฮั่นกลับมาเมื่อไหร่

คุณจอมขวัญเขาก็อยากจะกลับ
อเมริกากับญี่ปุ่นเขาได้รับอนุญาต
ให้ไปขนคนของเขากลับมาได้แล้ว
ของเราต้องรอทางการจีนอนุญาต

มันมีเรื่องที่แปลกเกิดขึ้นในวงการเมือง
อันเป็นผลจาก การออกแบบรัฐมนูล
ที่วิจิตรพิสดารขึ้นมาอีกแล้วครับ
ท่านลองตามเรื่องนี้อยู่คือ
สารดีกาเนี่ยมีคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิ์
สสคนหนึ่ง คือคุณชาติชายวรพิพัฒน์

เขาเป็นสสเขตสองจันทบุรีครับ
เหตุผลก็เพราะว่าไปปราศัยใส่ร้ายข้อความอันเป็นเท็จ
ใส่คนอื่นตอนหาเสียงเลือกตั้ง
พอสารพิพากษาอย่างนี้ คุณชาติชายก็ต้องพ้นสภาพสส
เมื่อพ้นสภาพสสไปกกตก็ต้องคำนวณสูตรสสบัญชีรายชื่อใหม่
ปรากฏว่าต้องเอาคะแนนของคุณชาติชาย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนนเนี่ย
ดึงออกมาจากคะแนนรวมของพรรคประชาธิปัตย์
พอเป็นอย่างนั้นเอา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คะแนนออกหักออกไปจาก
คะแนนรวมประชาธิปัตย์ อ้าว มันก็ส่งผลให้สสบัญชีของ
ประชาธิปัตย์ ที่มีอยู่ยี่สิบคนเนี่ย ต้องกระเด็นไปคนหนึ่งครับ
เหลือสิบเก้าหายไปหนึ่ง คนที่จะต้องถอยออกมาคือคนล่าสุด คือ
ลำดับที่ยี่สิบ ใครฮะ นายจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์
คุณนายปิยพันธ์จักรพรภัยบูลคนนี้ครับ
แล้วคุณจักรพันธ์เนี่ย เพิ่งได้รับเลื่อนเป็นสสแทนคุณกรณ์จติกาวนิช
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ ก็เรียกว่าได้เป็นสสไปรายงานตัวเรียบร้อย
เป็นสสอยู่หกเจ็ดวันอ้าว หายไปอีกแล้วครับ หายไปอีกแล้ว
มันจะเสียความรู้สึกเสียอะไรกันแค่ไหนก็ไม่รู้
ตัดชุดขาวอะไรกันแล้วอย่างที่ว่าเนี่ยนะ และต้องยุ่งยากกับการทำบัญชีทรัพย์สินด้วย
เพราะ ถือว่าคุณมาเป็นสสแล้วต้องทำบัญชีทรัพย์สินตอนเข้ามาเป็น
อ้าวเป็นอยู่หนึ่งอาทิตย์ คุณต้องออกไปต้องทำบัญชีทรัพย์สินขาออกด้วยนะครับ
ก็อาจจะทำอันเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยุ่งยาก
เห็นว่าเมื่อคืนเนี่ย คุณจักรพันธ์เนี่ย ไปร่วมงานเลี้ยงของประชาธิปัตย์ด้วย
คนที่ไม่รู้ ว่า ถูกถอดออกไปแล้วเนี่ยก็มาจับไม้จับมือแสดงความยินดี
ยินดีด้วยครับคุณจักรพันธ์ก็บอกว่ายินดีอะไรล่ะครับผมถูกถอดไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเสียใจด้วยครับอย่างนี้ก็มีครับท่านคิดดูสิ
ต้องออกไปอีกแล้ว ส่วนคนที่ได้เลื่อนขึ้นมา
นายพีรวิทย์ เรืองลือดลภาค

ดีใจอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ที่เชียงใหม่เขาเลือกตั้งซ่อมแทนกัน

นั่นแหละศรีนวลบุญลือ คุณศรีนวลบุญลือได้มา
ประชาธิปัตย์ ซึ่งแพ้นะครับในเขตเลือกตั้งเนี่ยแพ้
แต่ว่าคะแนนรวมเนี่ยมาบวกเพิ่มขึ้นพอมาบวกเพิ่มขึ้น
ก็ถึงจำนวนที่จะได้สอสอเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่ง
ก็คุณตันจิตภัทรไง ขึ้นมาเป็นแทน คราวนี้
คราวนี้ก็เลยพอขึ้นมาเป็นแทนคุณพีรวิทย์เนี่ยก็ต้องถอยออกไป
เป็นสอสออยู่ไม่กี่วันถอยออกไป
คราวนี้ พอประชาธิปัตย์คะแนนหายไปสสบัญชีรายชื่อหายไปหนึ่งคน
คุณพีรวิทย์ก็ได้กลับมาเป็นสสใหม่อีกรอบหนึ่งชักเข้าชักออกกันอยู่อย่างนี้ครับ
ท่านดูสิครับว่า มันมีประเทศไหนมั่งล่ะครับที่มีอะไรแปลกๆแบบนี้
ก็คงมี เพราะว่าระบบเลือกตั้งระบบคิดสัดส่วนบัญชีรายชื่อเนี่ย
เราไม่ได้คิดเอง นักปราชญ์ราชบัณแม้นักปราชญ์ทั้งหลายผู้รู้เนี่ยที่เขาร่างรัฐ
เขาไปเอามาจากรัฐอื่นประเทศอื่น เขามีตัวอย่างอยู่
แต่ได้ยินว่าไอ้รัฐอื่นประเทศอื่นที่เขาใช้แบบนี้เขายกเลิกไปแล้วเพราะเวียนหัว
อธิบายยังไงคนก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
ฉะนั้น ก็เป็นเรื่องประหลาดประหลาดพอๆกับที่เราเคยคุยกันนะครับว่า
คนที่ได้ไม่ถึงก็ขาดเป็นสเป็นไม่ถึงไม่ได้เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ย
ที่ได้เป็นสสหนึ่งคนก็เพราะคุณมี เจ็ดหมื่น กว่าคะแนน
วันดีคืนดีวันร้ายคืนร้าย ปรากฏว่า ไปคิดสูตรกันยังไงไม่รู้
ไอ้พวกที่ได้สามหมื่นกว่า ก็ได้สอสอหนึ่งคน
ไอ้พวกที่ได้เจ็ดหมื่นกว่าได้สอสอหนึ่งคน
เหลียวไปดูบอกเฮ้ยอะไรกันวะ ผมได้ตั้งเจ็ดหมื่นกว่าก็ได้สสหนึ่งคน
เอ้าคุณได้สามหมื่นกว่าก็สอสอหนึ่งคน
แล้วมันเป็นธรรมไหมล่ะเนี่ยกรกตบอกก็ไม่รู้ล่ะ
นี่เป็นการคิดสูตรที่มีปรากฏอยู่ในพรบการเลือกตั้ง
เขากำหนดไว้อย่างนั้นนี่คะแนนพึงมีพึงได้อะไรเนี่ย
ท่านดูสิครับ เรื่องแบบนี้ อธิบายยังไงคนก็ไม่เข้าใจ
ว่าคนได้เจ็ดหมื่นกว่าพักที่ได้เจ็ดหมื่นกว่ามีสอสอหนึ่งคน
พักที่ได้สามหมื่นกว่าก็มีสอสอหนึ่งคน
ห่างกันตั้งเท่าตัวแต่มีสอสอเท่ากัน
ประหลาดไหมล่ะครับ นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนประเด็นเสียบบัตรแทนกันเนี่ยเนี่ยวันนี้ บ่ายโมงกว่า
ศาลรัฐธรรมนูล ก็จะประชุมกัน เพื่อจะตกลงกันว่า
จะรับหรือไม่รับที่ประธานชวนส่งไปว่า
คนที่เสียบบัตรแทนกันเนี่ยจะเป็นยังไงรับหรือไม่รับ
แล้วหลังจากนั้นถ้ารับก็รอคำวินิจฉัย
คำวินิจฉัยว่ายังไงว่า พรบงบประมาณที่คนที่ไม่ได้เสียบบัตรเอง
มีแต่บัตรไม่อยู่ในที่ประชุมเนี่ยที่เพื่อนไปเสียบบัตรแทนให้เนี่ย
พรบงบประมาณที่ผ่านออกมาเป็นโมคะไหม
จะโมคะทั้งฉบับหรือโมคะเฉพาะมาตราที่เสียบบัตรแทนกัน
กดคะแนนแทนกันอันนี้ต้องรอ ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
แล้วถ้าถึงเวลานั้นมันจะเป็นยังไง
ชะตากรรมของสอสอที่ฝากไม่ได้อยู่ที่ประชุม
แต่เพื่อนกดบัตรแทนให้จะไปถึงไหน
จะพ้นหน้าที่สอสออย่างเดียวหรือจะโดนคดีอาญาด้วย
คนที่รับฝากบัตรเสียบบัตรแทนเพื่อนล่ะ
มีความผิดพอกันไหม จะต้องพ้นหน้าที่ไหม
จะต้องถูกดำเนินคดีอาญาไหมอันนี้ก็เรื่องยาว
ยังต้องดูกันต่อแต่ว่าที่แน่ๆจะปิดท้ายว่า
ใดในโลกนี้มีดีก็ต้องมีเสียมีเสียก็ต้องมีดี
เรื่องเสียบบัตรแทนกันลงคะแนนแทนกันเนี่ยเป็นมาตั้งนานแล้วครับ
เขาถือว่าเป็นเรื่องปกติช่วยกันพักพวกประชุมอยู่ในกรรมธิการเขามา
แต่ว่าเขาวิ่งมากดบัตรไม่แทนกดบัตรลงให้ลงคะแนนแทนกัน
ต่อไปนี้หลังจากนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่าคงเข็ด
ถ้ามีการลงโทษกันถึงขั้นพ้นหน้าที่แล้วเผลอๆโดนคดีอาญาด้วยคงเข็ด
สภาจะเปลี่ยนไปเยอะเรื่องนี้ก็จะเป็นถือว่าเอาหน้าในเสียมีดีอย่างน้อย
ต่อไปนี้คงจะเข็ดกันพอสมควรล่ะครับ
และนี่คือเรื่องการเมืองแปลกๆสองเรื่องเที่ยงวันนี้ครับ